ค่ะ ที่ล่าสุดเมื่อวานน้องขวัญได้ออกมาพูดแล้ว ได้ฟังหรือยังคะพี่ ค่ะ ก็ก็ได้ยินบ้างค่ะ จริงๆหลายคนอยากอยากทราบเหตุผลที่แท้จริงแต่ขวัญก็พูดไม่เคลียร์ คือคือคืออย่างนี้ค่ะพี่
ว่าคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ว่าทุกคนก็คงพอพอจะได้ยินข่าวกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะนะ
คือพอดีมันก็ผ่านล่วงเลยมาหลายวันแล้วเนอะมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยพี่พี่ก็มองสำหรับพี่นะคะ
พี่มองว่ามันก็คือปัญหาหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในการทำงานของพวกพี่
ซึ่งพวกพี่ก็มีหน้าที่ในการที่ต้องแก้ไขปัญหาไป
ซึ่งกว่าจะมาถึงวันนี้ทุกอย่างมันถูกแก้ไขไปหมดแล้ว
ก็เลยพี่ก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมาพูดอีกว่า
ใครถูกใครผิดหรือรายละเอียด detail เป็นยังไงอะ

ได้ค่ะพี่ก็รักขวัญค่ะ
บอกว่ามันเรื่องของการสื่อสารผิดพลาด
หลายคนก็ยังอยากรู้เลยค่ะมันผิดพลาดตรงไหนยังไง

เวลาที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตามอะเนาะ
พี่ว่าคนที่จะรู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันก็คงจะเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นในสถานการณ์ตรงนั้น

แต่ว่าปัญหาที่มันมักจะเกิดต่อมาก็คือ
เราอาจจะมีมุมมองกันคนละมุมหรือความคิดเห็นคนละแบบ
แล้วพอต่างฝ่ายต่างพูดกันไปต่างๆ
แล้วก็อาจจะมีผู้ที่แบบอาจจะไม่ได้รู้
แต่ว่าอยากแสดงความคิดเห็น ก็จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆ
แล้วเรื่องราวหลายๆเรื่องมันก็จะลุกลามใหญ่โตไปเรื่อยๆ
ซึ่งซึ่งพี่ต้องขออนุญาตพี่ก็พี่ก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยใช่ไหมคะ
พี่ถึงได้บอกว่ามาถึงวันนี้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องพูดกันว่า
มันเกิดอะไรขึ้นใครถูกใครผิดใด
แต่ว่าพี่ว่าวันนี้เราอาจจะคุยกันว่า
เอ้ยพี่ก็ได้แก้ปัญหาในส่วนของพี่ไปยังไงบ้างอะนะคะ
ทีนี้เอ่อก็แน่นอนค่ะมัน
มันเวลาทำละครมันจะเกี่ยวเนื่องกับคนเยอะ
แล้วก็เป็นเรื่องของคิว ซึ่งคิวของนักแสดง เอ่อ คิวทีมงานผู้กำกับ
เราต้องส่งชิ้นงานส่งอะไรต่างๆค่ะ
ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องของเงินทองอย่างเดียวก่อนนะแต่ว่า
อย่างที่บอกค่ะว่าพี่ก่อนหน้านี้คือตั้งแต่ตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องขึ้น เอ่อโดยส่วนตัวพี่เอง
เราก็ต้องไปขออภัยหลาย ๆ ส่วนนะที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในครั้งนี้
นะคะ แล้วก็แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่อไปว่าทำยังไง
ไม่ได้ทำงานหรือว่ากับทางช่องที่งานมันล่าช้าไปอะไรอย่างนี้
ก็ก็ได้แก้ไขไปหมดแล้วอย่างพี่ปูเอง เออ
เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้อยากให้พูดกันไปว่า
ขวัญถูกถอดหรือพี่ถอดขวัญอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะนะคะ
คือพอในวันนั้นหลังจากที่เราได้รู้ว่า
น้องขวัญเล่นไม่ได้ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม

อันนี้โดยอัตโนมัติเนอะไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับการถอดหรือไม่ถอดอะไร
แต่ว่า เราต้องทำงานไปข้างหน้า

เป็นปัญหาเรื่องการข้ามช่องไหมคะว่าเหมือนน้องเซ็นสัญญากับอีกช่องหนึ่งแต่ว่ามี เออจ
มันไม่ได้มีปัญหาอะไรในส่วนนั้นสักเท่าไหร่นะคะ

ถ้าถ้าสมมติเรามองภาพว่าปัญหาเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดอะไรต่างๆก็ก็

แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งที่ต้องขออนุญาตพูดนะคะ
ก็คือว่าเวลาที่เราพูดกันถึงเรื่องของการสื่อสารผิดพลาด
หรือว่าการเข้าใจผิดอะไรใดๆเนี่ย
พี่ว่าคนที่ที่จะต้องรับ ในเรื่องนี้ก็คือทีมงานผู้ประสานงาน
ซึ่งพี่ก็เลยขออนุญาตพูดแทนเขานิดนึง
เพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่ามันความผิดมันจะไปตกอยู่ที่ตรงเขา
ซึ่งเขาอาจจะเป็นแบบน้องๆทีมงานตัวเล็ก
ซึ่งเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้มาชี้แจงอะไรแบบนี้นะคะ

สิ่งที่เราต้องทำก่อนเรื่องแรกเลยก็คือเช็คในส่วนของการทำงานของเราก่อน
ว่ามันมีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งก็ได้เช็คอะไรกันเรียบร้อย
พอดีน้องที่ทำงานอยู่เขาก็มีหลักฐานในเรื่องของการสื่อสารอะไรของเขาเรียบร้อย
ก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นประเด็น
ถ้าแม้ว่ามีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นก็คงไม่ใช่ความเข้าใจผิด

วันนี้พี่ขออนุญาตพูดแทนน้องที่ทำงานก็แล้วกันเนาะ
ส่วนอื่นไม่ไม่ค่อยอยากจะบอกว่ามันเป็นผิดของใคร
อันนี้พี่ก็เอาจริงๆพี่ก็ไม่ทราบจริงๆเหมือน
คือวันนั้นพี่ยังไปไม่ถึงค่ะ พี่ไปไม่ถึงกอง
วันนั้นพี่มีงานกับพี่เอสมีงานอยู่ที่หนึ่ง

วันนั้นก็ก็ได้แต่ฝากพี่กู่ให้ช่วยขอโทษ

บางคนก็ไปถึงกองแล้วบางคนยังไม่ถึงบ้างอะไรอย่างเงี้ย

เพราะตอนนี้ค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ

เราก็เลยได้ข้อสรุปอันนึงอะค่ะว่า
บางทีเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราเราพูดคำว่าขอโทษกันน่ะ

แล้วเราก็มีความตั้งใจในการที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกัน
ซึ่งพี่คิดว่าตรงนี้มันคือสิ่งที่โอเคที่สุดแล้ว

พี่อู๋เองค่ะวันนั้นที่อยู่ในเหตุการณ์
เรื่องวันนั้นที่เกิดขึ้น วันนั้นคือมันสะเทือนใจหรือยังไงคะพี่กู

พี่กับน้องอะคุยกันแค่คำเดียว

แล้วพี่ก็บีฟงานกับพี่ตังมายุลาต่อ

ข้างข้างบนก็แบบเสียงดังๆนิดนึง

สุดท้ายน้องเขาก็กลับเลยอะไรอย่างเงี้ย

เขาพูดกับพี่แค่สวัสดีค่ะไง
ก็เออพี่ก็เลยไม่รู้อะไรหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ
พี่ก็เลยต้องแบบพี่ก็งง
เพราะว่าพี่ต้องเป็นคนรับผิดชอบกองถ่ายทั้งหมดในวันนั้น
เพื่อที่จะต้องไปบอกนักแสดงที่เขามาว่าเกิดอะไรขึ้น
พี่ก็บอกได้แบบกระท่อนกระแท่นเพราะพี่ก็ไม่รู้อะไร
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่พี่โพสต์อะมันคือความงง

ท่วมหลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์พี่กู่ คนก็มองว่าเขาเคยเจอประสบการณ์เดียวกันหรือเปล่า อ่าอ๋อ
อันนั้นพี่ก็ไม่ทราบไงเพราะแบบพี่อะ

เพราะฉะนั้นพี่จะไม่สนอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า

แต่พอมาเจอตรงนี้พี่ก็เอาเหรอพี่ก็เออก็

วันนั้นพี่กูพี่กูเสียขวัญจริงไหมคะ

อะอย่างตอนนี้คือได้นักแสดงใหม่เรียบร้อยแล้ว

รู้สึกยังไงที่มาแทนถูกไหมคะ

ก็เลยเดี๋ยวไว้ไว้ให้ทางช่องแถลงเอง
แล้วในอนาคตจะสามารถร่วมงานกับขวัญ

น้องก็น่ารักน้องก็ขอโทษแล้ว

ไม่ได้ติดอะไรใช่ค่ะ เรียนว่าไงคะ เออ เอสค่ะในฐานะคนที่ดูแลในภาพ

เป็นครั้งแรกไหมคะที่เจอปัญหาแบบนี้ วัน

ผมต้องต้องหาทางแก้ไขปัญหา
ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่อันดับแรกที่เราต้องคิดเวลาเกิดปัญหา
คือเราต้องเช็คฝั่งของเราเองก่อนว่าสื่อสารผิดพลาดอะไรหรือเปล่า
ก็อย่างที่พี่ชอตที่ว่าพี่ชอตชี้แจงไปชัดเจนแล้วนะครับ
เพราะว่าถ้ามันเกิดแม้ว่ามันเกิดความผิดพลาดจากทางฝั่งเรา
มันก็เป็นความของเราเองเราก็ต้องยอมรับในแง่ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นพอเช็คแล้วเรารู้สึกว่าเออเราคิดว่าเราก็มีความชัดเจนในการสื่อสาร
แต่เพียงมันจะผิดพลาดตรงไหนอันนี้ ทำที่ทำให้น้องเข้าใจผิด
อันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วเรื่องมันผ่านไปแล้ว อา ค่ะ

รอดูอีกทีว่าเป็นใครแล้วกันให้ทางช่องยี่สิบห้าแถลงเอง โยน
คนจากเมืองแบงคอกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปตามให้ แค่ต้นไปไหนเนี่ย ครับ

ได้ได้ ค่ะก็มีค่ะหนึ่งสองสาม

ไม่มี
มี

ขอซ้าย
ดีเคที่มันดราม่า นะ ก็พี่ติ๊กก็

พี่ชอสามคน

หนึ่งสองสาม
ด้วยครับพี่ต่อครับพี่ต่อพี่เอสพี่ปู
ทางนี้จ้า โอเคครับหนึ่งสองสาม ครับ อ่าน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะสับแล้วรอรอหลังพี่ชอตเนี่ยกำลังจะมาแล้ว ข้างล่างตามนะ